อีกหนึ่งเรื่องเตือนภัยผู้หญิงค่ะคุณผู้ชมนะคะอันตรายมากเลย
คุณผู้หญิงสามคนค่ะเข้าไปที่ห้างแห่งหนึ่งนี่ลานจอดรถของห้าง
แถวรามอินทาเกิดอะไรขึ้น

โดนฉุดนี่ดูนะคะผู้เสียหายเดินมาแล้ว
แล้วพอรับไปไอ้ผู้ชายเนี่ยเนี่ย
กระชากแขนเลยอะแล้วเห็นไหมคะน้องต้องแบบ

เฮ้ยดื้อแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือภัยสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง
อยู่ยากไหม อยู่ยากมาก ยากมาก นี่นึกว่าเพื่อนกันเนี่ยมันเดินชิดกันขนาดเนี้ย
รอปภหื่นอันนี้มาอีกแล้ว
นี่อะไรอะนี่ลานจอดรถของห้าง
แล้วเหมือนจะเป็นกลางวันด้วยไหมคะ
โอ้โหนี่เข้ามากันสามคนนะคะ
กลุ่มผู้เสียหายมากันสามคนแล้วเห็นไหมคะ
คือเหมือนลักษณะผู้ก่อเหตุดักรออยู่แล้วค่ะ
พอเห็นผู้เสียหายเดินปุ๊บกระชากแขนเลยนะคะ
แล้วพูดว่าไงรู้ไหมไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไปส่งไหนก่อนเฮ้ยเขาไม่ใช่ญาติคุณนะฮะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันที่สองมกราคม
กลางวันจริงด้วยช่วงเย็นค่ะ

ลานจอดรถชั้นหนึ่งห้างย่านรามอินทา

มาด้วยกันสามคนซื้อของเสร็จแล้วปุ๊บ

ปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยยืนดักอยู่เลย

ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาในระยะประชิดตัว
กระชากมือผู้เสียหายแล้วพูดว่าเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เพราะดีนะคะเคราะห์ดีมากที่มากันสามคน

น้องผู้เสียหายมาคนเดียวจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ

น้องวิ่งไปหาเพื่อนฝั่งคนขับอะค่ะ
แล้วผู้ก่อเหตุหนีเลยไหมไม่หนีนะ
ไม่หนีมันแบบไม่รู้จะใช้คำไหนเลยอะ
ยืนจ้องหน้าแบบไม่กลัวเลยอะค่ะ
ยืนจ้องหน้าผู้เสียหายสักพักใหญ่เลยอะ

ตอนนั้นน้องบอกว่าตกใจกลัวมากนะ

รีบออกไปอยากให้ตำรวจในท้องที่สอนอบางชัน
จับคนร้ายรายนี้มาให้ได้

ไม่รู้ว่าวันดีคืนร้ายจะไปก่อเหตุกับใครอีกนะคะครับ
นี่มันในกรุงเทพใช่ไหมรามอินทาเนี่ย
เทพสิสอนอบางชันสถานีตำรวจนครบาล ครับ